ทางการตุรกียังคงยืนยันนะครับว่าปฏิบัติการกวาดล้างผู้ที่มีส่วนเกี่ยว

เป็นกระบวนการที่จะทำให้กองทัพตุรกีมีความโปร่งใส
โดยล่าสุดนะครับรัฐบาลตุรกีเรียกเจ้าหน้าที่ทูตเยอรมนีเข้าพูดคุย
หลังจากศาลเยอรมนีตัดสินให้ระงับสัญญาณวีดีโอลิงก์การปราศัยของผู้นำตุรกีไปยังมวลชนในเยอรมนีนะครับ
โดยสารของเยอรมนีออกคำสั่งก่อนที่มวลชนชาวตุรกีที่ต่อต้าน
รัฐประหารจะออกมารวมตัวกันที่เมืองโคโลนเพียงไม่กี่ชั่วโมง
โดยให้เหตุผลนะครับว่าการเผยแพร่สัญญาณวีดีโอลิงก์การปราศัยของนายเรเจปเทยิปแอร์โดอาน
ประธานธิบดีตุรกีอาจจะทำให้เกิดความตึงเครียดทางการเมืองในเยอรมนี
ซึ่งการตัดสินใจนี้ทำให้ทางการตุรกีไม่พอใจ
แล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่อาวุโสประจำสถานทูตเข้าพบทันที
นายนูมาน เคอร์ตูมุส รองนายกรัฐมนตรีตุรกีแถลงหลังประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ
โดยได้พูดถึงกรณีดังกล่าวว่าการตัดสินใจของเยอรมนี
สอดคล้องกับการสนับสนุนเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
ขณะเดียวกันยังยืนยันถึงการเดินหน้าจัดการกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับความพยายามรัฐประหารโดยเฉพาะภายในกองทัพ
ว่าเป็นกระบวนการที่จะทำให้กองทัพตุรกีมีความโปร่งใส
และป้องกันการเกิดรัฐประหารซ้ำรอย
ขณะที่โฆษกระทรวงการต่างประเทศของเยอรมนีก็ได้ให้ความเห็นในวันนี้นะครับ
โดยยอมรับว่าความสัมพันธ์ระหว่างตุรกีและเยอรมนีในตอนนี้
อยู่ในสภาวะที่สั่นคลอนเล็กน้อย
แต่ก็เชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างเยอรมนีและตุรกี
ที่เป็นไปอย่างใกล้ชิดและลึกซึ้ง
จะทำให้ผ่านพ้นความสัมพันธ์ในแบบนี้ไปได้ครับ